เรื่องนี้สำคัญและต้องตามต่อจริงๆค่ะกรณีการตรวจสอบการทุจริตเรียกรับเงินของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาคุณผู้ชมน่าจะตามข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่
เบื้องต้นตอนนี้ปฏิเสธนะคะบอกเงินเกือบห้าล้านที่เจอในห้องทำงานเมื่อวานไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
เงินเก้าหมื่นแปดที่เป็นเงินล่อซื้อก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยยังปฏิเสธทุกอย่าง
แต่ทีนี้ค่ะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต้องขยายผลเพิ่มด้วยนะคะ
พอมีข่าวนี้ออกมาบรรยากาศในที่ทำงานเป็นยังไงไปดูหน่อยดีไหมคะ
ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นักข่าวลองไปสังเกตการดู
ว่าเอ๊ะพอเป็นข่าวใหญ่เรื่องของการตรวจสอบทุจริตแล้วเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไง

ช่องจอดรถประจำตำแหน่งของนายรัชดาค่ะ มีรถตู้สีดำที่มีโลโก้สัญลักษณ์ของกรมอุทยานจอดอยู่นะคะ
อีกหนึ่งช่องมีป้ายระบุว่าเป็นช่องจอดรถของอธิบดี มีรถเบนซ์สีดำจอดอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ารถเบ้นสีดำที่จอดอยู่เป็นรถของลูกน้องหน้าห้องนายรัชดา เข้ามาทำงานเมื่อเช้า
คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่ร้อนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายวราวุฒิศิลปะอาชาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานในกระทรวง
กำชับทุกกรมทุกหน่วยงานให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริต
มกราคมปีหน้าจะเชิญหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารกระทรวง
ประหลัดกระทรวงอธิบดีรองอธิบดีทั้งหมดมาที่กระทรวง
เพื่อประชุมย้ำเตือนนโยบายและการทำงานที่เคยมอบเอาไว้
แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ในกระทรวงเสียขวัญกำลังใจ
ตลอดระยะเวลาสามปีที่ตัวเองมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
การทำงานก็ประสบความสำเร็จในหลายมิติ
ฝากถึงเพื่อนข้าราชการในกระทรวงว่าใครไม่ได้รับความเป็นธรรม
อยากจะแจ้งเบาะแสมาที่รัฐมนตรีเลยนะ
จะผ่านโซเชียลมีเดียผ่านจดหมายหรืออะไรก็ตามกระทรวงยินดี
ส่วนนายรัชดาไม่ต้องมาชี้แจงกับรัฐมนตรีนะ
รัฐมนตรีบอกโน่นต้องไปชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวนค่ะ
ออกจากตำแหน่งแต่ว่าดึง เจ้าตัว ออกจาก หน้าที่ก่อน ใช่ ให้หยุด ปฏิบัติหน้าที่ก่อน อ่า ค่ะ คือผลการสอบของคณะกรรมการที่เมื่อวานเนี่ยที่ทางท่านทางปลัดได้มีการเซ็นแต่งตั้งคณะกรรมการไป
จำเป็นจะต้องรอเจ็ดวันเลยไหมคะรัฐมนตรีคะหรือว่า
จำเป็นก็ถ้าเกิดเสร็จวันสองวันนี้ก็ส่งมาเลย
นี่ก็รอรอผมเชื่อว่าอีกวันสองวันก็คงจะได้ได้รับทราบคำตอบแล้ว
เหตุการณ์นี้โอ้โหคุณผู้ชมคะมันส่งผลหลายอย่างจริงจริงนะคะครับ
ดูในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาหน่อย
ก็เดิมคุณวราวุฒิรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ในฐานะหัวหน้าพรรค
เตรียมจะแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกาลสินในวันพรุ่งนี้

ขอยกเลิกไปก่อนช่วงเวลามันอาจจะยังไม่เหมาะอืม
ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเซ็นคำสั่งให้นายรัชดา
ช่วยราชการที่กระทรวงเพื่อเปิดทางให้มีการสอบสวน
แต่ปรากฏว่าเท่านั้นมันคงไม่ดีพอมั้งคะ
นายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งย้ายนายรัชดาไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลย
มีผลวันนี้เลยไม่ต้องไปประจำกระทรวงแล้วคือออกมาเลยแยกออกมาเลย
การสอบสวนจะได้เป็นไปตามขั้นตอนอย่างโปร่งใส
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกรัฐมนตรีมีอำนาจตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน
สามารถเซ็นคำสั่งย้ายได้นะคะไม่ให้นายรัชดาอยู่ตรงนั้น
การสอบสวนจะได้สะดวก คือมันไม่ใช่การย้ายไปเลยอะค่ะ
มันหมายถึงการเอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน
ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่อธิบดีแล้วส่วนจะปลดออกหรือไล่ออก
หรือลงโทษยังไงอันนี้มันต้องสอบทางวินัยก่อน
มันต้องเห็นความผิดชัดเจนตอนนี้ก็เลยออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
มันก็คล้ายกับลงโทษไปครึ่งนึงแล้วนะอาจารย์วิศนุบอกแบบนี้
ออกมาแล้วเนี่ยจะย้ายกลับไปไหมจะไล่ออกเลยไหม
รอผลการสอบทางวินัยก่อนค่ะ ครับ
การตั้งคณะกรรมการสอบสวนในส่วนของทางกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอะนะคะ
รองปลัดค่ะนายจงคล้ายวรพงศธรบอกว่าทางปลัดได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทันทีหลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับกลุ่มนายรัชดา
กำชับเลยว่าเจ็ดวันต้องรู้เรื่องนะ ให้เวลาแค่นี้นะเจ็ดวันต้องรู้
แต่แหมช่วงนี้มันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะพี่อุ๋ยเนาะ

มันจะยาวกว่าเจ็ดวันไหมก็ไม่รู้นะ
ก็เอาเป็นว่าหลังปีใหม่รู้ผลก็แล้วกัน

แล้วก็จะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาในระดับสูงรับทราบต่อไป
ตำแหน่งของนายรัชดาเป็นถึงอธิบดีอะค่ะคุณผู้ชม
นี่คือตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง
ก็เลยเรื่องของการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยคือมันต้องชัดเจนนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไม่แน่ใจว่าร้อนใจหรืออย่างไร
มิ้วเล่าไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่านัดประชุมนัดคุยกันสี่มกราคมปีหน้าคือหลังปีใหม่ไปก่อน

พรุ่งนี้เรียกคุยทั้งหมดเลยปลัดกระทรวงรองอธิบดีหรืออะไรเนี่ยมาคุยกันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ
วันสุดท้ายของวันทำการก่อนหยุดปีใหม่เลยนะ
ไม่ต้องรอข้ามปีเลยนะครับ

เริ่มจากคุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรที่เป็นอดีตหัวหน้า

ปัจจุบันเป็น ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
เก้าอุบลรัชธานีเนี่ยเขาแจ้งข้อมูลไป
บอกมีข้าราชการในกระทรวงเนี่ยโอ้โหร้องมาเยอะแยะไปหมดเลย
บอกว่าจะอยากอยู่ที่เดิมหรือไม่อยากไปอยู่ที่ไกลปืนเที่ยง
หรืออยากได้ที่ดีเนี่ยต้องมาจ่ายเงินให้
นายรัชดาอธิบดีที่ถูกควบคุมตัวก็เลยอ้างว่า มีปัญหาส่วนตัวกับนายชัยวัฒน์

แต่มีคนเขาร้องมาผมก็ต้องแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงาน

คือเมื่อวานเนี่ยมีภาพอยู่ชุดหนึ่ง
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกมาถึงโต๊ะของนายรัชดาเนี่ย
ทางนายรัชดาก็จะไม่เปิดเก๊ะ
วันนี้มีคลิปเพิ่มเติมนะฮะนี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาถึงเนี่ย
จะไม่ยอมเปิดลิ้นชักที่มีซองเงินอยู่ด้านในนะฮะ
ไม่นับซองที่เจ้าหน้าที่เขาเอาเงินล่อซื้อ เก้าหมื่นแปดพัน ใส่มาก่อนนะฮะ
โดยมีข้าราชการในกระทรวงเนี่ยมาช่วยอ้างให้ด้วย
บอกต้องรอให้ทนายมาก่อน คือไม่ให้เปิดอะ จนกว่าทนายจะมา

คือเราเสียเวลาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า

โอ้โหภาพเมื่อวานนี้มันคือมันก็น่าตกใจนะ
ห้องทำงานระดับอธิบดีอะกำลังเปิดรับกระเช้าปีใหม่อะไรกันอยู่
แต่ดูสิสิ่งที่เจอ อะไรจะห่วงเก๊ะอะไรนักหนา
แล้วเปิดมาแล้วเจออะไรเงินสด คือทางนายรัชดาบอก
ก็ไม่รู้เขาก็เอามาซองมาให้กันผมก็ไม่รู้ว่าในซองมันมีอะไรไง
บอกไม่รู้จริงแต่แต่คุณผู้ชมค่ะ
ก็คือมีเงินล่อซื้อ เก้าหมื่นแปดพัน บาทใช่ไหมคะ
เงินสดที่เจอมันสี่ล้านเก้าแสนกว่าบาทอะค่ะ
อีกตั้งกี่ซองอะ ใช่ไหมค่ะ แล้วทำไมคือ
ไม่รู้จริงจริงใช่ไหมคะว่าในซองมีอะไรแต่ก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเอามาดูความคืบหน้าหน่อย
ผู้บังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบหรือปปปพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
บอกว่าสอบปากคำนายรัชดาแล้วนะคะสอบปากคำเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชม
เบื้องต้นนายรัชดา ไม่ยอมให้เรื่องเอกสาร
ไม่ยอมให้ข้อมูลนะคะเรื่องเอกสารเงินสดเงินล่อซื้อค่ะ
บอกแค่ว่าไม่รู้เรื่อง บอกแค่ว่าโอ๊ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว อืม
เป็นความโกรธเคืองส่วนตัวกับนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
นายชัยวัดก็เลยเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวด้วยกับนายรัชดา
ส่งเรื่องให้ปปชคล้ายกับคล้ายกับว่าโดนแกล้งเขาพูดประมาณแบบนี้นะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าพยานมันชัดพยานมันแน่นมากอะค่ะ
จากการตรวจสอบซองเงินในห้องทำงานของนายรัชดาอธิบดีเนี่ยนะคะ ยี่สิบเอ็ด ซอง
หน้าซองระบุชื่อบุคคลและหน่วยงานสิบหกหน่วยห้าสาขา
ในยี่สิบเอ็ดซองนี้มีซองเปล่าสามซอง ระบุเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
และเงินอื่นจากการตรวจสอบย้อนหลังมีพฤติกรรมเรียกรับเงิน
ตั้งแต่รับตำแหน่งอธิบดีเลยเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้า
วันนี้ทางปปจะส่งหนังสือเรียกหัวหน้าหน่วยงาน
บุคคลที่มีชื่อหน้าซองทุกซองในห้องทำงานอธิบดี
ชี้แจงให้หมดทำไมมีชื่อหน้าซองตรงนั้น
ชื่อหน่วยงานไปอยู่หน้าซองได้ยังไง
แล้วใส่เงินไปในซองเท่าไหร่ทำไมค่าอะไร
การจับกลุ่มในครั้งนี้นะคะคือผู้เสียหายเขาร้องทุกข์ค่ะ
กดดันกลัวจะถูกโยกย้ายก็ต้องหาเงินมาส่งให้
หักเปอร์เซ็นต์จากเงินงบประมาณของหน่วยงาน
มาส่งให้เพื่อไม่ให้ตัวเองโดนย้าย
มีแต่ให้แต่เรื่องว่ามีสาเหตุโกรธเคืองกับ
หัวหน้าอุทยานนายชัยวัฒน์นะครับ
ก็ตรงนั้นเป็นเรื่องของมีสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ที่จะให้ไม่ให้ก็ว่าไปนะครับ
แต่ เรา ทางตำรวจเนี่ย นะครับ
มีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่ได้มา
แล้วก็สามารถนำไปสู่ การพิจารณาคดีเนี่ย
เชื่อว่าเป็นพยานหลักฐานที่แน่นหนา
ยากที่จะบางซองเนี่ยมันชัดเจน
มันแสดงไปถึง งบประมาณ
แล้วก็มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้

ซองเปล่าเนี่ยมันระบุเจ็ดแสนห้า
มันระบุ เงินอื่นต่างหากอีก
อะไรที่มันสามารถที่จะระบุ
เรื่องตัวเงินหรือสถานที่ได้เราเราเอามา
ซองเปล่าแต่ระบุเรื่องของจำนวนเงิน
ตำรวจให้ประกันตัวนายรัชดาอธิบดีไปนะคะ
เพราะมองว่าเขามีตำแหน่งมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่หลบหนี
ไม่น่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แต่ถ้าทำจริงก็จะถอนขอถอนประกันนะคะ
เรื่องของการประกันเนี่ยค่ะ คือเส้นทางการเงินอยู่ระหว่างตรวจสอบ ครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่าต้องตรวจสอบขยายผลนะ
เส้นทางการเงินมันไปถึงใครอะไรคนอื่นอีกหรือเปล่า

นั่นน่ะสิคะอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะ
ทีนี้จะเร่งสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานภายในสามสิบวัน

แล้วหลังจากนั้นปปชดำเนินการต่อนะคะ
ส่วนซองต่างก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ
ใครจ่าหน้าหน่วยงานไหนอะไรอย่างนี้

คือเหมือนกับว่าเงินในแต่ละซองเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
มีตั้งแต่ สองแสน บาทไปจนถึง หนึ่งล้านหกแสน บาท

มีชื่อหน่วยงานของแต่ละจังหวัดด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองฟังผู้บังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ
เดือนตุลาคมสี่หมื่นสาม
อันนี้เป็นเงินของส่วนอุทยานเดือนพฤศจิกายนจำนวน สี่หมื่นสามพัน
แล้วอันนี้เป็นส่วนของอนุรักษ์ป่าใช่ไหม
เดือนพฤศจิกายนจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดทั้งสามส่วนนี้ ไปลงประจำวัน

ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องมาชี้แจงแล้วว่า
ค่าอะไร ค่าอะไรแล้วเอามาจากไหนด้วยนะ เอามาจากไหนไปเบียดบังงบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณส่วนไหนอะไรยังไงแล้วต้องเอาไปให้เขาเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วจบแค่ตรงนี้หรือเปล่ามันมันไปถึงไหนยังไงต่อ